กันที่อดีตคนเคยรักนะคะตั้งแต่มีภาพคู่ร่วมเฟรมการตูมตามกับหญิงหญิง
ก็ไม่มีจังหวะได้เคลียร์สักทีล่าสุดในงานวงสวงละคร
เจ้าตัวก็ชี้แจงเรื่องนี้ทุกประเด็นที่หลายคนคาใจทั้งภาพคู่กับหนุ่มตุมตาม
รวมไปถึงภาพแล้วก็แคปชั่นในอินสตาแกรมของทั้งคู่ที่บังเอิญบังเอิญตรงกันอย่างตั้งใจ
สรุปรีเทิร์นหรือไม่ไปฟังหญิงหญิงกันจ้า
ชั่นอะไรนะคะไอ้ยิ้มยิ้มใช่ไหม
เอาจริงถ้าเกิดย้อนกลับไปดูหญิงลงสไตล์นี้บ่อยมากนะ
หลายอย่างเลยค่ะ รวมแล้วก็มาขอโทษนั่นแหละ
ก็ได้คุยหลายเรื่องค่ะที่แบบเหมือนมันยังแบบค้างคา
ก็หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้ค่อยคุยอะไรกัน

ณตอนนี้หญิงรู้สึกว่าหญิงแฮปปี้กับตรงนี้ที่เราอยู่
ไม่ง้อหรอกค่ะแต่ก็ต่างคนต่างแบบว่า

อืมตอนนี้ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่

ถูกต้องมันก็สบายใจกว่าที่มีอะไรค้างคาแต่ว่าตอนนี้ถามว่าในอนาคตจะ
Return ไหมก็เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ตอนนี้สบายใจแบบนี้แล้วนะว่ากันไปเดี๋ยวไปถามฝ่ายชายบ้างดีกว่า